เกิดขึ้นที่สมุทรปราการค่ะผู้หญิงคนหนึ่งไปกับรถบรรทุก
ตำรวจเรียกตรวจตำรวจก็ตรวจไปหลายอย่าง
แต่มีหนึ่งอย่างที่เธอบอกว่าเธอไม่มีก็คือใบขับขี่
ตำรวจก็เลยบอกว่างั้นคุณจะต้องจ่ายค่าปรับแล้วแหละ
เธอก็บอกว่าเอาไหนใบสั่งล่ะตำรวจบอกว่าไม่มี
ต้องโอนเข้าบัญชี เดี๋ยวนะจะให้จ่ายค่าปรับแต่ไม่มีใบสั่ง

เป็นบัญชีส่วนตัวเธอก็เลยเกิดความสงสัยนี้ขึ้น
ถ่ายคลิปไว้เอาถามคุณผู้ชมในโลกโซเชียลมีเดียพร้อมกันนะคะว่า

เคยเจอแต่แบบว่าได้ใบสั่งกลับไป หนูไม่เคยที่จะมาเจอโอนเงินตรงเนี้ย เออ ผิดแค่นี้จะให้ไปโรงพักจะให้ติดคงติดคุกป่ะเปล่า
แล้วมีที่ไหนจะให้มาเสียค่าปรับตรงนี้พันหนึ่ง
แล้วเมื่อกี้พี่คนนั้นเสียค่าปรับไปอะไม่ได้โอนเข้าโรงพักนะ

เมื่อกี้ตะคอกใส่ผมไวๆเฮ้ยผมก็คนเหมือนกัน
ไม่โอนเงินให้ก็จะเอาพวกหนูไปโรงพักค่ะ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

กุญแจมือแล้วบังคับให้ไปที่โรงพักอย่างไรก็ตามนะคะ
เรื่องนี้บอกว่าจะต้องรอสอบปากคำผู้เสียหายอีกครั้ง
หากพบว่าเจ้าหน้าที่ผิดจริงจะถูกลงโทษทางวินัยค่ะ
อืม เป็น ละหุโทษนะลักษณะแบบ
แต่อยากให้ตอบคำถามด้วยว่าทำไมประชาชนต้องโอนเงินค่าปรับเข้าบัญชีส่วนตัวของคุณตำรวจ
ทำไมถึงมันต้องมีบัญชีของสอนอไหมหรือว่ามันควรจะไปจ่ายที่โรงพักไหมหรืออย่างไร
ตามหลักการแล้วคืออย่างน้อยคุณต้องเขียนใบสั่งมาถ้าจะมีค่าปรับนะ
อันนี้ใบสั่งก็ไม่มีใช่ไหมไม่มีค่ะ